เพราะอะไรไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
มวลน้ำมหาศาลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
อย่างน้อยเจ็ดแห่งในแขวงอัตตปือทางตะวันออกเฉียงใต้ของลาว
ทันทีที่เขื่อนย่อยของเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตก
ทำให้ชาวบ้านกว่า หกพันหกร้อย ชีวิต

เสียชีวิต สิบเก้า คน สูญหายมากกว่า หนึ่งร้อย คน
และบ้านเรือนเสียหายกว่า หนึ่งพันสามร้อย หลัง
ภัยพิบัติครั้งนี้เริ่มส่งสัญญาณมาตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม

ซึ่งมีหุ้นส่วนในโครงการสร้างเขื่อนนี้

ก่อนประกาศเตือนให้ชาวบ้านใกล้เคียงอบพยพทันที
พร้อมส่งทีมเข้าไปทำการซ่อมแซม
ท่ามกลางอุปสรรคจากฝนตกหนัก
และถนนหลายสายเสียหาย

เจ้าหน้าที่เริ่มระบายน้ำออกจากเขื่อนเซน้ำน้อย
เพื่อลดระดับน้ำในเขื่อนย่อย
จากนั้น สิบสอง นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม
รัฐบาลสปปลาวออกคำสั่ง
ให้ชาวบ้านในพื้นที่อบพยพทันที
และแปดชั่วโมงหลังจากนั้นเขื่อนแตก
ทำให้ปริมาณน้ำ หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตร

ทำให้ประชาชนต้องหนีน้ำขึ้นที่สูง
และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
ทางการสปป.ลาวประกาศให้พื้นที่ประสบอุทกภัย
จากเหตุการณ์ฝนตกหนักบริเวณแขวงอัตตปือและแขวงจำปาศักดิ์
ทางตอนใต้ของสปป.ลาวเป็นพื้นที่ภัยพิบัติระดับชาติ
เส้นทางคมนาคมสายหลักถูกน้ำท่วม
ได้รับความเสียหายอย่างหนักจนใช้การไม่ได้
ภารกิจในการกู้ภัยจึงเริ่มต้นขึ้น
เจ้าหน้าที่กู้ภัยของสปลาวและนานาชาติ
มุ่งหน้าไปให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วน
มีการระดมเรือและเจสกีเพื่อลำเลียงอาหารไปให้ผู้ประสบภัย
พร้อมกันนี้เทศบาลเมืองอัตตปือจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยสามแห่ง
ที่บริเวณห้องพักกลางและเต็นต์หน้าแขวงเทศบาลอัตตปือ
รวมทั้งพื้นที่โรงเรียนบ้านจันทราเพื่อรับบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง
และเครื่องนุ่งห่มให้กับผู้ประสบภัย
เช่นเดียวกับประเทศไทยที่กู้ภัยจากมูลนิธิต่าง
ทั้งร่วมกระตันยูปเต็กตึงและฮุกสาม๑
พร้อมอุปกรณ์กู้ภัยข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรค
รวมทั้งเรือและเจสสกีต่างมุ่งหน้าไปให้การช่วยเหลือเช่นกัน
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
มอบเงินช่วยเหลือ ห้า ล้านบาท
แก่นายแสงสุขธิวงศ์เอกอัครราชทูตสปปลาวประจำประเทศไทย
เพื่อแสดงความห่วงใยและน้ำใจของประชาชนชาวไทยในฐานะมิตรประเทศ
เหตุเขื่อนลาวแตกครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
แต่เป็นครั้งที่สามในรอบสามปี
โดยครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพัน
เกิดเหตุอุโมงของเขื่อนเซกมานสามแตก
ทำให้มวลน้ำมหาศาลไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่บ้านดายรัง
เมืองดากจึงแขวงเซกอง
ครั้งที่สองเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมปีที่ผ่านมา
เกิดเหตุเขื่อนน้ำอ้าวเมืองผาชัยแขวงเสียงขวาง
ซึ่งกำลังก่อสร้างใกล้แล้วเสร็จแตก
ทำให้เกิดความเสียหายในวงกว้าง
และครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
สำหรับเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยมีกำลังติดตั้งที่ สี่ร้อยสิบ เมกะวัตต์
ผลิตไฟฟ้าได้ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ กิกะวัตต์ต่อปี
โดยจะขายไฟฟ้าให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตของประเทศไทยถึงร้อยละเก้าสิบ
และที่เหลือจะขายให้แก่รัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาว
เขื่อนแตกภัยพิบัติที่ชาวบ้านต้องรับมือโดยไม่ทันตั้งตัว
ไม่ว่าเหตุการณ์นี้เกิดจากน้ำมือธรรมชาติหรือน้ำมือคน
แต่ความร่วมแรงร่วมใจของมวลมนุษย์ได้อุบัติขึ้นอีกครั้ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน